เรามีกิจกรรมสนุกกับสองท่านนี้นะฮะ

ในชีวิตการเป็นนักฟุตบอลได้มีโอกาสยิงลูกโทษอะไรกันบ้างไหมฮะ
เป็นกองหลังก็ได้ยินแต่ว่าสามครั้ง หลังสุดนี้คือ ยังไม่เข้าเลยครับ หลังสุด
ยังไม่เข้าเลยผมก็เลยไม่ยิงตัดสินใจว่า ประสบการณ์
เล่าประสบการณ์ไอ้โมเมนต์การยิงลูกโทษที่ที่จำได้บ้างไหม?
ก็ตอนซ้อม เราก็มั่นใจ แต่ว่าเวลาแข่งความกดดันมันเยอะมาก ฮะ อืม
มีความทรงจำในการยิงลูกโทษครั้งไหน
ตอน สิบเก้า ปี เป็นเข้ารอบหรือว่าอะไรไม่รู้ อ่าฮะแล้วไงฮะ
แต่ว่าพอผมยิงไม่เข้าปุ๊บทีมก็ตกรอบ
เคยได้ยินว่ามีถึงกับเกี่ยงกับเจชนะทิพย์
เจชนาทิพย์เนี่ยเลี้ยงบอลเนี่ยมั่นใจเลยเก่งมาก
หลอกล่อคู่ต่อสู้ให้ยิงลูกโทษคือไม่เอาไม่เอาใช่ไหม
ก็มีสามคนครับพี่มิก้าผม แล้วก็เจ

เจอซีเรีย แล้วก็เสมอต้องยิงจุดโทษ ครับผม
เพื่อจะหาผลแพ้ชนะ ใช่ครับแล้วมันมาถึงคนที่
เขายิงกันทั้งทีมมาหมดแล้วสิบกว่าคน

เจไปเจเจบอกไม่เอาไม่เอากูไม่ไหวกูไม่ได้จริงๆ

พี่ไม่กล้าก็เฮ้ยเออเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง

ก็แกก็ไปแล้วก็สองคนก็รอด
แกยิงเข้า และซีเรีย แกยิงเข้า ซีเรียยิงไม่เข้า

โดยตำแหน่งศูนย์หน้านี่ต้องเป็นเพชรฆาตไหม
ของผมก็เป็นส่วนน้อยครับที่จะยิงจุดโทษเหมือนกัน
แต่ถามว่าอยากยิงไหมมันก็มีความอยากครับแต่ว่า
ถึงเวลาซ้อมกับเวลาแข่งเนี่ยมันต่างกันมาก
มากจริงครับผมแล้วความกดดันอย่างที่เก่งบอกเนี่ย
เวลาซ้อมเนี่ยมันก็ไม่ได้กดดันอะไรมากแต่เวลาแข่งเนี่ยโอ้โห
จิตใจเราเนี่ยมันตกไปอยู่ตาตุ่มจริง
นั่นก็เป็นประสบการณ์ในการยิงลูกโทษของทั้งสองคนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูทักษะ
นะครับเกมกับเราง่ายๆสองคนนี้นะฮะมาแข่งกันยิงลูกโทษนะครับ
คนละสามลูกนะคนละสามลูกใครยิงมากกว่าชนะ

ใครใครยิงเข้ามากกว่าชนะนะฮะ
ยิงในรายการนี้อาจจะซิโก้อาจจะมั่นใจในตัวผมขึ้นได้ก็ได้ครับ
โค้ชก็อาจจะเลือกเป็นอันดับต้นในการยิงลูกโทษนะฮะ
เดี๋ยวมาดูนะฮะทักษะการยิงลูกโทษนะครับ

งั้นเดี๋ยวเก่งประจำที่ครับ เอาละครับ

สองขุนพลทีมชาติไทยนะฮะ ตรงจุดไหม

ดีใจหน่อยดีใจหน่อยดีใจ

ลูกเมื่อกี้การยิงของกองหลังทีมชาติไทย
ก็ก็ดีนะครับค่อนข้างค่อนข้างคุ้ม

สราวุธมาสุขหมายเลขสิบสี่ทีมชาติไทย

ของอดีศรพรมรักทีมชาติไทยครับ

ไหมครับเวลายิงเขายิงแบบนี้นะครับ

ถ้าแพ้โดนลงโทษทันทีนะฮะ

ต้องดูการยิงจุดโทษที่ถูกต้อง

ถูกทางแล้ว

ไปถึงกึ่งกลางสนามแล้วขี่กลับนะครับ

โอเค
เก่งเป็นผู้ชนะครับสองประตูต่อหนึ่ง

หนัก

โอ้โหสนุกสนานเข้มข้นมากเลยนะครับ

ขุนพลนักเตะคนสำคัญทีมชาติไทยนะครับ
สลาวุฒิมาสุกแล้วก็อดีศรพรมรักนะฮะ

กบางตัวไม่ได้เกิดมาที่จะอยู่ในกรง

โมงตรงฮะเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับ

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับ

นะจะเชียร์สุดแรงใจเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย